ว่าเดี๋ยวจะพาไปดูอุโบสถหินภูเขาหนึ่งเดียวในประเทศไทยนะคะมีความสวยงามมากๆค่ะแล้วก็ใช้เวลาสร้างนานกว่า ยี่สิบหก ปี
โอ้โหไม่ธรรมดาไปกันที่วัดใหม่แหลมทองศรีวรารามอยู่ที่ตำบลแหลมทองอำเภอหนองบุญมากจังหวัดนครราชสีมาเนี่ยนะคะ
ไปชมความงามแบบแปลกตาค่ะกับอุโบสถหินภูเขาสไตล์อินเดีย คุณดูนะคะมันมีความแตกต่างจากอุโบสถทั่วๆไปว้าว เป็นยังไงคะ
ด้วยรูปแบบโครงสร้างของตัวพระอุโบสถที่มีลักษณะคล้ายกับวิหารของประเทศอินเดีย
และที่สำคัญดูใกล้ๆคุณดูใกล้ๆ นี่ มันคือ วัสดุในการใช้มันจะเป็นหินสีแดงที่มีลักษณะพรุนนะคุณ และใช้หินแบบนี้หลายร้อยตันนะ นี่คือ หินเหรอคะค่ะ
ชาวบ้านเขาเรียกหินอันนี้ว่าหินภูเขาไฟเอ้ยหินภูเขาขออภัยค่ะหินภูเขาเฉยๆ แล้วก็ใช้เป็นส่วนประกอบของผนังและเพดานตัวพระอุโบสถทั้งหมด ค่ะ
ทำให้เราได้เห็นมุมมองเห็นมุมสวยงามของโบสถ์อีกรูปแบบหนึ่งที่ถือว่าเป็นหนึ่งเดียวในประเทศไทยเลย

ถูกต้องซึ่งกว่าจะมาเป็นความสวยงามความแปลกตาแบบนี้นะคะพระอุโบสถหลังนี้เนี่ยเริ่มก่อสร้างตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า คุณ
นานมากสร้างตามแบบที่ทางพระราชวิมลโมลีอดีตเจ้าอาวาสคณะอดีตเจ้าคณะจังหวัดนครราชสีมา นำแบบมาจากประเทศอินเดียนะ คะ แล้วก็มาประกอบกับพื้นที่ในนั้นน่ะมันมีภูเขาหินแบบนี้จำนวนมาก ครับ อ๋อเห รอ อืม
ทางชาวบ้านก็ช่วยกันขน ขนหินขนวัสดุที่นำมาประกอบการก่อสร้าง คือเป็นการประหยัดงบประมาณด้วยแล้วก็เกิดจากแรงศรัทธาของชาวบ้าน ขน
ละไม้คนละมือ ใช่ค่ะแล้วก็ใช้วัสดุที่มีอยู่ตามธรรมชาติมาก่อให้เกิดประโยชน์อีกทั้งยังได้ความสมัครสมานสามัคคีระหว่างชาวบ้านในชุมชนด้วย ครับ
มาถึงวันนี้เนี่ยที่นี่เนี่ยนะคะใช้เวลาก่อสร้างรวมทั้งหมด ยี่สิบหก ปี แทบเท่าอายุดิฉันเลยเอาจริงๆ อ่าฮะ
ใช้ระยะเวลาในการก่อสร้างเป็นยี่สิบปีค่ะคุณ
คาดว่าจะแล้วเสร็จภายในปีนี้
ก่อสร้างกันมาตั้งแต่ปีสามห้า นี่ หกหนึ่งแล้วอะ อะฮะ โอ้ ค่ะ

โดยเทศบาลตำบลแหลมทองก็จะผลักดันให้เป็นพุทธสถาน
ที่จะสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวแล้วก็ประชาชนทั่วไป

ชำระล้างจิตใจอีกหนึ่งถังด้วย
ใครที่อยากจะมาชมความสวยงามของอุโบสถที่แปลกตาแบบนี้นะคะ

ที่วัดใหม่แหลมทองศรีวรารามตำบลแหลมทอง
อำเภอหนองบุญมากจังหวัดนครราชศรีมาค่ะ เอาล่ะ

มีโอกาสก็ควรจะเข้าวัดทำบงทำบุญ